เรียนท่านประธานที่เคารพครับ

ในฐานะผู้ชี้แจงแทนผู้มีสิทธิ์
เข้าชื่อ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันสองร้อยสี่สิบเจ็ด รายชื่อที่เข้าชื่อร่วมกัน
ในการเสนอร่างรัฐมนูลแก้ไขเพิ่มเติมครั้งนี้ครับ
มีเพื่อนสมาชิกหลายท่านได้สักถามเพิ่มเติมมานะครับ
ผมขออนุญาตไล่เรียงไปทีละประเด็นดังต่อไปนี้นะครับ
เรื่องแรกนะครับเกี่ยวกับเรื่องความจำเป็นนะครับ
ของการคงอยู่ของวุฒิสภา นะครับ
มีเพื่อนสมาชิกหลายท่านที่ ไม่เห็นด้วยกับการใช้ระบบสภาเดี่ยวนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นท่านวีรกรคำประกอบ ท่านพลเอกเลือดรัตน์รัตนวนิช
นะครับแล้วก็อีกหลายท่านนะครับ
ผมขออนุญาตชี้แจงแบบนี้นะครับว่า ประเทศไทย
นับตั้งแต่เราเปลี่ยนแปลงการปกครองในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า มา
เราไม่ได้มีสภาคู่มาโดยตลอดนะครับ
สภาคู่เพิ่งเกิดขึ้นครั้งแรกเมื่อปี สองพัน
นั่นก็คือรัฐธรรมนูญฉบับที่สาม
รัฐธรรมนูญสองฉบับแรก ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันสี่
และ สิบ ธันวาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า นั้น
เป็นรัฐมนูลที่มีระบบสภาเดียว
นอกจากนั้นแล้วในช่วงยามที่
คณะรัฐประหารครองแผ่นดินอยู่

คือเป็นสภานิติบัญญัติแห่งชาติ
นั่นหมายความว่าประเทศนี้
เคยมีช่วงเวลายาวนานพอสมควร

ที่เราใช้ระบบสภาเดียว

รัฐสภาจำเป็นต้องมีสองสภา
มีหลายประเทศที่เป็นสภาเดียวครับ
แล้วแนวโน้มมีแต่จะเปลี่ยนเป็นสภาเดี่ยวมากยิ่งขึ้น

สมัยตอนผมเป็นนักศึกษาคณะนิติศาสตร์ปีที่สอง

เรื่องให้แสดงเหตุผลสนับสนุนระบบสภาเดี่ยวกับสภาคู่
ในเวลานั้นผมจำได้ดีเลยครับว่าตัวเลขของประเทศ
ที่ใช้ระบบสภาคู่มีเยอะกว่าครับ

จำนวนประเทศที่ใช้ระบบสภาเดี่ยว

นั่นแสดงให้เห็นว่าทิศทางแนวโน้มของโลก
เขาเล็งเห็นถึงความไม่จำเป็นของการคงไว้

ประการถัดไปครับเรื่องเกี่ยวกับการ
จำเป็นต้องมีวุฒิสภาเพื่อจะไว้คอยตรวจสอบถ่วงดุล
สภาผู้แทนราษฎรจะไว้คอยตรวจสอบถ่วงดุลรัฐบาล
ตรงนี้ผมอยากจะชี้แจงแบบนี้นะครับว่า
เหตุผลที่เป็นที่ประจักษ์ชัดว่าเราอาจจะไม่จำเป็นต้องมีวุฒิสภาก็ได้
นั่นก็คือผลงานของวุฒิสภาชุดนี้ครับ
ผมค้นมาดูครับเอาแค่คร่าวๆร่างพระราชบัญญัติใดก็ตามที่ผ่านสภาผู้แทนราษฎร
ร่างพระราชบัญญัติที่เสนอโดยคณะรัฐมนตรีเข้ามา
เมื่อผ่านสภาผู้แทนรัษฎรไปเราจะเห็นว่ามีทั้งฝ่ายเห็นด้วยและฝ่ายไม่เห็นด้วย
แต่เมื่อไปถึงวุฒิสภาเมื่อไหร่ก็ตาม จะเห็นด้วยเกือบทั้งหมดกับ
เท่าที่ผมค้นมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพระราชกำหนดกู้เงินโควิด ปีหกสามปีหกสี่
พระราชกำหนดแก้ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์
พระราชกำหนดโอนกำลังพลพระราชบัญญัติกองทุนเกษตร
พระราชบัญญัติยุบเลิกบรรษัท
พระราชบัญญัติองค์กรจัดสรรคลื่นความถี่เห็นด้วยเกือบทั้งหมดนะฮะ

มีเพียงฉบับเดียวเท่านั้นครับที่มีวุฒิสภาไม่เห็นด้วยค่อนข้างเยอะ
นั่นก็คือพระราชบัญญัติจราจรทางบก
ข้อเท็จจริงเหล่านี้ไม่ใช่ผมตู่ผมทึกทักเอาเองนะครับ
นี่คือข้อเท็จจริงที่มาจากผลงานของท่าน
ตรงไหนล่ะครับที่บอกว่าวุฒิสภาทำหน้าที่ถ่วงดุลกลั่นกรองกฎหมาย

คำถามถัดไปครับเกี่ยวกับเรื่องของ

ท่านประธานครับ ครับเชิญครับท่าน
ศักดิ์รัตนวราหะ สมาชิก วุฒิสภา ในฐานะสมาชิกรัฐสภา
ขอประท้วงผู้ที่กำลังแหมไม่อยากจะพูดว่าชี้แจงเท็จ
ในการที่สวทำหน้าที่

สวเนี่ยมาตามรัฐมนูล
แต่ คนที่กำลังอภิปรายนั้น
ไม่สมควรที่จะมาชี้แจงรัฐมนูล
หรือมาเสนอรัฐมนูลเพราะว่า เป็นคนเนรคุณแผ่นดิน

ไม่ต้องประท้วงแล้วผมให้เขานั่งแล้ว
ผิดข้อบังคับข้อไหนก็ไม่ยอมบอกนะครับ
เป็นสวซะเปล่า เชิญท่านนั่งแล้วกันนะครับ
เดี๋ยวผมวินิจฉัย นะท่านกิติศักดิ์เชิญนั่งนะครับ
ครับท่านประธานครับ ท่าน ท่านให้ ผมนั่ง เพราะว่าผมพูด คำไหนครับท่านประธานครับขอ สั่งให้ท่านนั่งแล้วครับท่านท่านประธานครับขออนุญาตประท้วงท่านประธานครับ
ครับขอให้ท่านนั่งครับ ขอประท้วงท่านประธานข้
ไม่ต้องประท้วงนะครับ ไม่ต้องประท้วงครับ ต้องต้องประท้วงครับท่านประธาน
เมื่อกี้เนี่ยท่านสวนะครับใช้คำได้รุนแรงมากในละคุณแผ่นดิน
ต้อง ถอนครับคำพูดนี้ต้องถอนท่านประธานนั่นแหละครับ
ผมให้เขานั่งก่อนแล้วผมจะวินิจฉัย ท่านก็ เช่นกัน แต่ยังไงต้องถอนนะครับ
ใช่ครับ เพราะว่าอยู่อยู่คือปกติการประท้วงต้องบอกว่าผิดข้อบังคับไหน
ครับ สิ่งที่ท่านสวกำลังพูดเนี่ยเป็นการแสดงความคิดเห็นเป็นการอภิปราย
ท่านประธานต้องควบคุมการประชุมให้อยู่ในความเรียบร้อยนี่คือหน้าที่ ของท่านครับ
เข้าใจแล้วครับท่านท่าน ประท้วงครับท่านประธานครับประท้วงครับ
สี่สิบห้าวรรคสองครับ ไม่ท่านผมให้นั่งแล้วนะฮะแล้วก็ ขอไม่ ผมประท้วงต่อครับท่านประธานครับ
ประท้วงผู้ที่ประท้วงผมครับ เดี๋ยวยังไม่จบเรื่องแรกนะครับ
ท่านกิติศักดิ์เรื่องแรกท่าน ท่านกล่าวถ้อยคำนั้นขอให้ขอให้ถอนนะครับ

ท่านประธานครับ กิติศักดิ์รัตนวราหะ
คนที่ต้องการล้มสถาบัน

ครับขออนุญาตครับ ท่านไม่ต้องประท้วงผม
จัดการเขาแล้วนะครับ เชิญท่าน ถอนครับท่านประธานต้องต้องถอนประโยคเมื่อกี้ใหม่เลย
ทั้งสองประโยคครับ ครับท่านประธานต้องวินิจฉัยให้ถอนนะครับ
ครับวินิจฉัยให้ถอนครับ เชิญท่านกิติศักดิ์ ยืนขึ้นและถอน
ถอนประโยคนั้นทั้งสองประโยคนะครับ ประโยคไหนครับท่านประธานครับ
ประโยคที่ท่านพูดผมยังจำไม่ได้เลยผมรู้สึกว่าไม่สมควร
ครับ ผมก็แทบจำไม่ได้นะว่าผมประท้วง ท่านต้องจำได้ครับ
ท่านเป็นคนประท้วง ก็ถอนก็ได้ครับ ถอนคำว่า ครับ
ผู้ที่ต้องการจะล้มสถาบันพระมหากษัตริย์ครับ ครับท่านถอนนะครับ
จบแล้วนะครับ คราวนี้ผมจะวินิจฉัยที่ท่าน
มาห้ามผู้อภิปรายนะครับ ผู้อภิปรายกำลังชี้แจงสิ่งที่ท่านสมาชิกสอบถาม
ดังนั้นไม่มีอะไรผิดข้อบังคับนะครับเชิญท่านต่อครับ
ขอบพระคุณครับท่านประธานครับก็เพิ่งเคยเห็นประวัติศาสตร์
การประชุมสภาครับว่ามีเพื่อนสมาชิก ลุกขึ้นประท้วงผู้ชี้แจง
กล่าวหากันแบบอย่างนี้นะครับไม่เป็นไรครับผมถือคติมาโดยตลอดนะครับ
ว่าชีวิตนี้ไม่เคยฟ้องหมินประมาทดูหมินใครทั้งสิ้นครับ
ขออนุญาตชี้แจงต่อนะครับประเด็นที่ผมพูดมาทั้งหมดนี้เนี่ยนะครับ
ก็คือเพื่อจะแสดงข้อเท็จจริงว่าที่เราหวังกันว่าจะมีวุฒิสภา
เพื่อกันกรองกฎหมายแล้วในทางปฏิบัติที่เกิดขึ้นจริง
ปรากฏว่าไม่ได้มีการกลั่นกรองกฎหมายอย่างที่เราพูดกัน
ประเด็นที่ซักถามผมต่อมานะครับขออนุญาตเอ่ยนามท่านนะครับ
คือท่านชินวรบุญเกียรตินะครับถามมาทั้งหมดสามประเด็นคำถามนะครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการหยิบยกอ้างถึง คำพูดหนังสือนะครับ
ของท่านปรีดีพนมยงค์นะครับผู้ประสาทการมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ
จริงๆเนี่ยนะครับถ้าเราไปสืบค้นวิธีคิดของท่านปรีดีพนมยงค์ตั้งแต่เริ่มต้น
ท่านเป็นฝ่ายสนับสนุนสภาเดี่ยวตลอดมานะครับ
แล้วท่านเนี่ยยอมให้มีสภาคู่เมื่อรัฐมนุนฉบับที่สาม
ทั้งที่ต้นร่างที่ท่านเริ่มต้นเนี่ยมีสภาเดียว
แต่นั้นมาจากการสนับสนุนการเสนอของท่านหม่อมราชวงศ์เสนีปราโมท

ดังนั้นเนี่ยถ้าเราลองดูงานเขียนของท่านปรีดีพนมยงค์ในปี
ขออนุญาตขวดนะครับเผื่อเพื่อนสมาชิกไปหาอ่าน
หนังสือชื่อประชาธิปไตยและรัฐธรรมนูญเบื้องต้นกับการร่างรัฐธรรมนูญ
ท่านเขียนเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อย
ยืนยันชัดเจนนะครับว่าท่านเห็นว่าถ้าหากมีสองสภาและวุฒิสภา
มาจากการแต่งตั้ง แสดงว่าไม่เป็นประชาธิปไตย
ประเด็นถัดมาครับที่ท่านชินวรเพื่อนสมาชิกผู้ทรงเกียรติ
อนุญาตเอ่ยนามท่านถามขึ้นมานะครับก็คือว่า
กรณีเกี่ยวกับเรื่องการที่สอสอไปมีบทบาทในการแต่งตั้ง
ที่มาต่างนะครับของตุลาการสารมนูลและองค์กรอิสระ
รวมทั้งเรื่องของการผู้ตรวจการตรงนี้ผมเรียนแบบนี้นะครับว่า
ถ้าเราลองดูขอบอำนาจให้ชัดเจนเนี่ยนะครับของผู้ตรวจการเนี่ยนะครับ
จะพบว่าเราไม่ได้ให้อำนาจมากมายนะครับเราให้อำนาจแต่เพียงเข้าไป
ศึกษาผลกระทบต่างที่เกิดขึ้นจากคำพิพากษา
คำวินิจฉัย และศึกษามันก็เป็นผลงานในทางวิชาการ
เพื่อเผยแพร่เป็นรายงานต่อไป เราให้อำนาจแต่เพียงเข้าไปตรวจสอบ
การใช้งบประมาณต่างของสำนักสำนักงานศาลยุติธรรม
ไม่มีอำนาจในการไปกลับคำพิพากษาใดๆเลย
ดังนั้นหลักการแบ่งแยกอำนาจระหว่างนิติบัญญัติกับตุลาการ
ก็ยังคงอยู่ไม่ได้เข้าไปแทรกแซงเรื่องการตัดสินของศาลแต่อย่างใด
นะครับในส่วนของประเด็นที่เข้าไปมีส่วนร่วมนั่งอยู่ในกตและกสป.
ที่เราเสนอว่าให้มีสสฝ่ายค้านหนึ่งคนเนี่ยสสฝ่ายรัฐบาลหนึ่งคนเนี่ยเข้าไปนั่งในกตกสป.
ถือว่าเข้าไปเป็นส่วนน้อยนะครับปัจจุบันกตมีสิบห้าท่าน
เราเอาสอสอเข้าไปนั่งเป็นกตด้วยหนึ่งท่านเท่านั้นเอง
ไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรเช่นเดียวกับกสปปัจจุบันมีสิบสามท่าน
เราเอาสสไปนั่งเพียงหนึ่งคนเท่านั้นเองก็ไม่ได้ส่งผลกระทบอะไร
ประเด็นถัดมานะครับเรื่องเกี่ยวกับ ในทางปฏิบัติเนี่ย เราเสนอสิ่งที่สุดโต่งไปหรือไม่
เพราะว่าเรากำลังจะเสนอให้เป็นสภาเดียวยกเลิกวุฒิสภา
แต่กำลังเอาเข้ามาแก้รัฐมนูลในรัฐสภาแห่งนี้ซึ่งต้องขอความเห็นชอบจาก
วุฒิสภาอย่างน้อย แปดสิบสี่ เสียงด้วย นี่แหละครับ ตรงนี้จะเป็นปัญหาครับ
คำถามตรงนี้เองสะท้อนให้เห็นถึงความผิดปกติ
ในการออกแบบรัฐธรรมนูญหกสิบมาตั้งตั้งแต่แรก
นั่นก็คือว่าการแก้รัฐมนูลใดก็ตาม
ถ้าหากเราไม่มีสวคอยช่วยเหลือเลยนะครับร่างนั้นก็จะไม่มีทางผ่าน
นั่นเท่ากับว่าสวกลายเป็นผู้ออกใบอนุญาตทุกครั้ง
ร่างรัฐธรรมนูญฉบับใดจะแก้ได้หรือไม่อย่างไร
แต่ผมก็เชื่อครับว่าจะมี เพื่อน สมาชิกผู้ทรงเกียรติ
สมาชิกวุฒิสภาผู้ทรงเกียรติหลายท่านที่เล็งเห็นประเด็นถึงความสำคัญของเรื่องเหล่านี้
จริงแล้วเรามีตัวแบบตั้งหลายที่นะครับ
อนาคตอาจจะปรับปรุงเพิ่มเติมก็ได้ว่าถ้าประเทศไทยเป็นสภาเดี่ยว
เราอาจจะสร้างอีกสักสภาหนึ่งแต่ไม่ใช่อยู่ในกระบวนการนิติบัญญัตินะครับ
เป็นสภาที่ปรึกษาเหมือนที่รัฐมนุนสี่สิบเคยทำ
นั่นก็คือสภาที่ปรึกษาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ
ก็คือนำเอาผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญเข้าไปอยู่ในนี้ก็ได้
แต่ขอบอำนาจหน้าที่จะไม่ได้เข้ามาอยู่ในกระบวนการนิติบัญญัติ
นั่นก็คือทำหน้าที่เสนอรายงานความคิดเห็น

หรือหลายท่านก็สามารถเข้าไปดำรงตำแหน่งนะครับในกรรมธิการ
ในสัดส่วนของผู้เชี่ยวชาญต่างๆในชั้นสภาผู้แทนราษฎรก็ได้
สุดท้ายนะครับเรื่องของกรณีเรื่องหลักการแบ่งแยกอำนาจ
ที่เมื่อกี้ สมาชิกวุฒิสภาผู้ทรงเกียรติท่านอาจารย์สถิตลิ่งพงษ์พันธ์
ซึ่งเป็นอาจารย์ผมในวิชากฎหมายศุลกากรนะครับตอนเรียนนิติศาสตร์ธรรมศาสตร์
เขาไม่ได้บอกว่าต้องแบ่งแยกอำนาจแบบเด็ดขาด

มันจะต้องมีการสัมพันธ์ถ่วงดุลกันบ้าง

คือการแบ่งแยกอำนาจแบบไม่เด็ดขาดครับ
เพราะนิติบัญญัติกับบริหารมันเกี่ยวกันอยู่

ก็นายกรัฐมนตรีก็มาจากความเห็นชอบของสภา
เช่นเดียวกันนายกรัฐมนตรีก็มีอำนาจยุบสภาผู้แทนราษฎร
ดังนั้นคำว่าแบ่งแยกอำนาจมันไม่ได้หมายความว่า
แยกกันเด็ดขาดโดยไม่ข้องเกี่ยวกันเลย
แต่มันสามารถถ่วงดุลตรวจสอบซึ่งกันและกัน
ซึ่งข้อเสนอทางของพวกเรานั้น
ยืนยันครับว่าเป็นเพียงการตรวจสอบถ่วงดุลซึ่งกันและกัน
ไม่ได้เข้าไปแทรกแทรงการทำงานใดขององค์กรตุลาการ